เพราะเขาโกหกอะโกหกว่าไปติดคุกประเทศลาว แล้วแล้วพอเขาพอ
ไปถามอีกเขาบอกว่า
ว่าเป็นมะเร็งตาย

ในข่าวเขาไปขุดบ้าน

ตอนนี้เขาก็ไปแอบขุดกันมาเองเนี่ยสองตายายเนี่ย

ไปแอบขุดที่คนอื่นเขาเนี่ยคิดว่าลูกสาวอยู่ไง

คดีนี้ถ้าจะพูดถึงความต่อเนื่อง
มันเกือบจะครบสองปีแล้ว

มีผู้หญิงคนหนึ่งหายตัวไปที่พ่อแม่เขาตามหา
คือตอนที่ลูกสาวคนนี้คือคุณนันทิยา
แสงอุไรหายตัวไปเนี่ยประมาณสักปลายปีห้าแปด
ทีนี้พอผ่านมาสักราวปีนึงเนี่ย
เขาก็ตามกับครอบครัวคุณนันทิยาตามกับตัวสามี
ตามกับตัวลูกชายนะคะที่ที่เกิดจากเธอแล้วก็สามีคนนี้เนี่ย
คือปลายปีที่แล้วคือห้าเก้านั่นคือหายไปแล้วนะคะ
แล้ววันนี้เนี่ยที่เรามาคุยกันเนี่ยคือเขาขอมาทวงถาม
เพราะถึงแม้ว่าเขาจะทำใจแล้วว่าคุณนันทิยาอาจจะไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วตอนนี้เนี่ย
แต่เขาอยากรู้ว่าลูกเขาครอบครัวเขาคนนี้เนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
เกือบจะครบสองปีแล้วถ้าเรานับแค่ตอนปีห้าแปดนะคะคุณผู้ชม
ที่เราจะพูดคุยกันก็คือสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเป็นข่าวแล้วอันนี้มาขอถามความคืบหน้า
คดีเนี่ยไปอยู่ที่กองปราบค่ะคุณผู้ชมวันนี้เขาเลยไปถามตำรวจที่กองปราบ
ว่าจะเจอไหมจะยังไงกันต่อและที่สำคัญคนที่ต้องสงสัยที่สุดก็คือ
อดีตสามีค่ะ อดีตสามีเป็นชาวอิสราเอลนะคะ
และอดีตสามีคนที่ว่านี้ก็เคยต้องคดีสองคดีที่เป็นคดีรุนแรง
คือเป็นคดีฆ่าหันศพทั้งคู่ตั้งแต่ปีห้าสองคดีหนึ่ง
แล้วก็ปีห้าเก้าเป็นคดีฆ่าหันศพแล้วก็โบกปูนอีกคดีหนึ่ง
วันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยมันเหมือนเราคุยหลายคดีนะคะ
แต่คดีหลักตอนนี้ที่พ่อแม่เขาทวงถามคือ
เขาอยากรู้ว่าลูกสาวเขายังอยู่หรือไม่
หรือถ้าเป็นอย่างที่เขาทำใจว่าลูกสาวเขาไม่อยู่แล้ว
ลูกเขาเนี่ยร่างของลูกเขาศพของลูกเขาเนี่ยอยู่ที่ไหน
วันนี้เราจะพูดคุยกันย้อนกลับไปให้ดูว่า
มันมีที่มาที่ไปอย่างไรสำหรับคดีนี้

แล้วคดีนี้เนี่ยก็ไปร้องอีกทีกับทนายรณรงค์นะคะ
นายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ความยุติธรรมในสังคม
คุณพ่อของคุณนันทิยาคือคุณอนันต์แสงอุไร
แล้วก็น้องสาวนะคะคุณยุภาพัฒน์อธิคมสิริกุล
เป็นน้องสาวของคุณนันทิยาสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ

ถ้าเรานับตั้งแต่ปลายปีห้าแปดนะคะ

คือคดีนี้เนี่ยคดีหลักที่เราตามคือตามตัวคุณนันทิยา

ไม่ได้กำลังจะมาแจ้งความดำเนินคดีกับใคร
กับอดีตสามีหรือตามหาตัวใครไม่ใช่
ถ้าเจอชิ้นส่วนก็แจ้งสิครับ

ไม่แต่ตัวสามีเขาอยู่ในคุกหรือเปล่าตอนนี้

ไม่ยอมให้ข้อมูลไม่ให้เบาะแสไม่ให้อะไรเลย

แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับเพราะเขาชำนาญ
ทำไมเออทนายรณรงค์ถึงทำไมถึงใช้คำว่าเขาชำนาญ
ก็มันหลายคดีแล้วที่เขาไปผัวพันเนี่ย

ปุ๊บเขารีบไปเลยนะว่าลูกสาวเขาก็หายเหมือนกัน
คือคุณพ่อเนี่ยเห็นข่าวคนนี้โดนคดีฆ่าหันศพ

เขาก็เลยไปตามเพราะลูกสาวเขาหายไปปีนึงแล้วเหมือนกัน

ตอนที่เกิดคดีของอดีตสามีคนนี้

ตอนนี้อยู่ในคุกอยู่คุกเมืองไทยหรือคุกที่ไหน?

แล้วอย่างวันนี้นะเราไปถามกองปราบเนี่ยนะคะ
ความคืบหน้าคือตำรวจเขาได้ไปตามสอบอะไรเพิ่มซักอะไรเพิ่มในคุกจากคนนี้ไหมคะ จำเลยไม่พูดอะไรเลย ไม่พูดอะไรเลย ไม่พูดอะไรเลย มีลูกชายคนหนึ่งด้วยกันใช่ไหม แล้วลูกชายคนนี้ตอนนี้อยู่ไหน ใช่ครับ อยู่ที่สถานพินิจเพราะว่า
เป็นเยาวชนตอนตอนที่ถูกจับกลุ่ม ลูกชายยังให้เบาะแสบ้าง ถึงได้เอาเบาะแสเนี่ยมาให้ทางกองปราบเพิ่มเติม ลูกแท้ลูกชายไม่
แท้ของคนที่หายตอนนี้ เขาเขามีส่วนเกี่ยวกับคดี
อะไรยังไงไหมคะทำไมเขาต้องอยู่สถานพินิษฐ์ เขาถูก
ดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันฆ่า ในคดีฆ่าโบกปูนเนี่ย
เมื่อปีห้าเก้า คือโดนข้อหาพร้อมกับพ่อ คุณพ่อค่ะ คุณพ่ออนันต์คือถ้าเล่า วันที่ลูกสาวเริ่มขาดการติดต่อจากครอบครัวไปเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ ใช่ ร่วมกัน ใช่ครับ हाँ।
พศห้าสิบแปด ช่วงกลางปี เดือน พฤษภา พฤษภา ครับ ช่วงปลายปีใช่ไหม กลางปี ห้าแปดอ่า พฤษภาห้าแปด ตอนที่หายตัวไปเนี่ยเท่าที่เรารู้เกิดเรื่องอะไรกับลูกสาวบ้าง

ปกติลูกสาวติดต่อครอบครัวบ่อยแค่ไหนคะ

อยู่ก็ใกล้กันขับรถมาแป๊บเดียว
เอาแล้วตอนหายไปตั้งแต่สองสามวันแรกพ่อตามไหม
เขาไปถามเขาบอกว่าติดคุกประเทศลาว

หายไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยเขาถาม
เขาบอกว่าไปติดคุกประเทศลาวซีมอนบอก

บอกว่าติดแล้วจะพาไปเยี่ยมพาพวกน้องไปเยี่ยม

เอาเอกสารไปพอพอเข้าไปบ้านมันย้ายหนี

สักสองสามอาทิตย์แรกที่หายตัวไปพ่อก็ไปถามหาลูกสาวจากสามีเขา

นะเขาบอกว่าลูกพ่อ ติดคุกประเทศลาว
โดนคดีแล้วติดคุกอยู่แล้วก็อะเดี๋ยวไปด้วยกัน
เดี๋ยวจะไปประกัน อ่าจะไปประกันตัวออกมา
เอาเอกสารไปแล้วพอเอาเอกสารไปมันย้ายบ้านหนี
ซีม่อนย้ายบ้านหนีไปเลย แล้วก็ตามไม่เจอ
ตอนที่คุณนันทิยาหายไปนะลูกสาวพ่อหายไปเนี่ย
คือตอนนั้นลูกชายเขาอยู่ไหน ก็อยู่ด้วยกันอยู่ที่บ้านพ่อเขานะ
ที่บ้านเดียวกันสามคนเขาอยู่กันสามคนแล้วได้คุยกับหลานไหมคะ?
ตอนนั้น ก็หาไม่เจอไงเขาย้ายบ้านหนี แม่ไปไหนลูก
ไม่หมายถึงแบบตั้งแต่ตอนที่ไปคุยกันตอนแรก
ตอนที่ยังไม่ย้ายบ้านหนี ไม่เจอเขาไม่ได้เจอ

เขาย้ายบ้านหนีไปแล้วหนีไปหนีไปนานแค่ไหนเราถึงรู้เบาะแสเขา
หนีไปตอนที่ฆ่าหันศพเนี่ยเราไปตาม รู้จักสื่อหนีหายไปปีหนึ่ง คือหนีไป
หนีหายไปปีนึงแล้วเจอเนี่ยตอนเป็นคดี
ห้าเก้า ก็คือทิ้งมาปีหนึ่ง ทิ้งมาปีหนึ่ง
คุณยุภาพัฒน์ค่ะตอนนั้นเนี่ยครอบครัวทำอะไรบ้าง
ระหว่างที่ตอนแรกจะเตรียมไปประเทศลาวแล้วปรากฏว่าหายไป
ก่อนจะมาเกิดปลายปีห้าเก้าที่ซีม่อนโดนจับ
ตอนนั้นในช่วงปีนั้นทำอะไรบ้าง
ก็หนู หนูโทรไปประเทศลาวเอ้ยโทรไปที่สถานทูตลาวตามยังไงบ้าง
ว่าโทรไปสอบถามเขาว่ารบกวนสอบถามหน่อยค่ะว่า
มีบุคคลชื่อนี้ก็บอกชื่อเขาไปว่ามีได้ติดคุกที่ประเทศเราหรือเปล่า
เพราะ ว่ามีคนบอกมา เขาก็บอกว่าเขาอะไม่รู้หรอกว่าใครจะโดนจับ อืมอืม
แต่ว่าถ้าอยากรู้คือต้องข้ามไปที่ชายแดนที่บุคคลนั้นข้ามไป
แต่เราไม่รู้ว่าพี่เราข้ามไปชายแดนไหน
เราก็หมดหนทางแล้วไม่รู้จะติดต่อยังไง
ก็รออย่างเดียวคือเหมือนกับว่าอาจจะมีจดหมายพี่มา
จดหมายจากทางเรือนจำประเทศลาวส่งมาหาเราว่าเขาได้ติดคุก
แต่ก็ไม่มีค่ะ ไม่มีข่าวข่าวอะไรเลยอืม
คือเราเช็คจากฝั่งประเทศไทยเนี่ยคือเช็คไม่ได้
เราก็ได้คอยอีกแบบนึงคือถ้าเขายังไงก็แล้วแต่

ตลอดระยะเวลานั้นเราร้องหน่วยงานไหนบ้างคะ

จนกระทั่งถึงปลายปีห้าเก้าที่เป็นข่าวว่า

เพิ่งมา แจ้งความตอนที่ ซีม่อน โดน ก็ ตอนนี้แหละ

พี่สาวเราหายจริงเนี่ยคือ
ตอนฆ่าหันศพบกปูเนี่ยค่ะเรา

เราก็ไปที่สอนอบางบัวทองเลย

คือเรื่องฆ่าหันศพเนี่ยเกิดพื้นที่สอนอบา

พอไปที่บางบัวทองเสร็จแล้ว
มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับพี่สาวหรือลูกสาว

การตามทางอย่างอื่นก็ตามไม่ได้
เพราะว่าข้อมูลมันเก็บไว้ด้วยเวลาจำกัด
มันเลยทำให้มันตันบางส่วน

ตั้งแต่ช่วงกลางปีห้าแปดจนกระทั่งปีครึ่งนะ

หลักฐานบางอย่างที่มันควรจะตามได้มันหายไปด้วยระยะเวลา

ข้อมูลตมที่เดินทางออกนอกประเทศหรือเข้า ประเทศก็ไม่มีก็ไม่มี
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราตัดประเด็นเรื่องของการ
ถูกจับแล้วติดคุกที่ประเทศลาวเราเราหมดแล้วนะ

ทีนี้ตอนที่ซีม่อนโดนคดีฆ่าหันศพโบกปูนเนี่ยนะคะ

หลังจากที่เราก็ไปแจ้งเหมือนกัน
จนกระทั่งเนี่ยเกือบจะบรรจบครบปีปลายปีหกศูนย์แล้วเนี่ยนะคะ
อะไรคืบบ้างเกี่ยวกับนันทิยาคะ?

ก็คือบางบัวทองเขาแนะนำให้มาร้องเรียนที่กองปราบ

มาเสร็จอีกวันเดียวกันเขาก็ไปขุดบ้านที่สงสัย

บ้านสงสัยคือบ้านที่บอกว่าเขาหนีไปใช่ไหม?

ตามข่าวคือบางกรวยก็ที่พ่อไปตามแล้วเขาบอก
อะเดี๋ยวนัดกันไปประเทศลาวเสร็จแล้วพอพ่อไปอีก

แต่ถ้าคนอื่นไม่พูดเขาบอกเขาพูดไม่เป็น

กำลังจะบอกว่าตอนนี้เป้าเนี่ยอยู่ที่ซีม่อนใช่ไหม

นายรณรงค์คือเราก็จะเห็นว่าจริงแล้วเนี่ย
คุณซีม่อนคนนี้ก่อนที่จะมาโดนคดีปลายปีที่แล้ว ห้าเก้า

เคยโดนคดีตั้งแต่ปีสี่ สี่สอง สี่สามอะ

ซึ่งตอนนั้นเขาถูกตัดสินว่าเขาผิดไหม

แล้วคดีคดีของลูกเนี่ย

ไม่มีครับเพราะเพิ่งเข้ามาเมืองไทย

แล้วก็ไปอยู่ที่อิสราเอลกับพ่อ แล้วก็กลับมาตอนอายุเท่าไหร่นะ อ่า ก่อนเกิดเหตุไม่กี่ ปีอะ ปีสองปี อ่า น่าจะสิบหก สิบหก สิบเจ็ด แล้วเราเนี้ยค่ะ ค่ะ ใช่ สิบเจ็ด สิบหก สิบหกคือตามข่าวเนี่ยบอก

ลูกสาวคุณพ่อเนี่ยนะคะคบหากับซีม่อนเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้วนะ ยี่สิบกว่าปีก็ประมาณยี่สิบปี สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ แล้วแล้วตอนลูกชายเกิดทำไมไปโตกับพ่อ เขาไม่โตที่นี่เขามารับไป
เขามารับไป เจ็ดขวบแปดขวบ เขามารับไปตอนเจ็ดขวบ เกิดและโตถึงประมาณสักเจ็ดขวบปุ๊บ
พ่อมารับ อ่า อ่ามารับ พอพ่อก็ออกจากคุกไงเขามา รับ
แล้วก็กลับอิสราเอล แล้วเขาไปอยู่ที่นู่นนานแค่ไหน ใช่ ก็จนถึง สิบหก ปี
ไม่ถึงหกปี ไม่เขาเขาไปนู่นไงจากเจ็ดขวบแปดขวบก็ไปอายุสิบหกก็กลับมาประเทศไทยอีกรอบหนึ่ง
สิบปี อ๋อเพราะฉะนั้นเขาจะมีความไม่ได้อาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับทางตายาย
หรือแม้กระทั่งคุณแม่เท่าไหร่นะแต่ระหว่างที่ลูกเขาไปอยู่อิสราเอลเนี่ยนะคะ
เขาติดต่อกันไหมทั้งสามีภรรยาหรือแม่กับลูกชาย โดยความสัมพันธ์ดีไหม ติดต่อติดต่อครับ ติดต่อ กัน
ก็ดีนะคะพี่สาวก็บินไป ไปทำเรื่องไปทำอะไรให้ เหตุจูงใจจะเป็นอะไรอะ
แล้วไม่เห็นสงสัยอะไรเลยนอกจากกระทั่ง มีเคยมีคดี
แล้วก็มาเกิดคดีปลายปีห้าเก้า ซีม่อนเขามีอะไรกับพี่สาวเราหรืออะไรที่เราจะสงสัยว่าเขาจะทำอะคะ
ก็ตอนหลังก็จับโกนหัว ฮะ ตอนหลังก่อนที่จะตายนะ
ก่อนที่จะหายตัวไป เขาจับโกนหัวเขาบอกให้ไปเข้าลัทธิเขา ยังไงคะ
ลัทธิอะไรพ่อ ไม่รู้เราก็ไม่รู้เข้า เข้า ศาสนาเขา นับถือ ศาสนาเขา
เพราะลูกสาวใส่วิกมา ผมใส่วิกมาดูรูปไหมล่ะ
เดี๋ยวให้รูปให้ดู อะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกัน
คืออันนี้น่าจะเป็นชนวนเหตุอะไรหรือเปล่า ก็นั่นเนี่ยชนวนเหตุอะไร
จะเป็นเรื่องนี้เหรอเรื่องอื่นเขาไม่มีเรื่องอะไรเลยใช่ไหมค
ชู้สาว เงินทอง น่าจะเรื่องเงินเนี่ย
หนูไม่แน่ใจเพราะว่าลูกชายเขาอะบอกกับหนูอ่า
หนูได้ถามหลานว่าคือเห็นแม่ไหมแม่หายไปไหน
เขาบอกเขาไม่เห็นแต่ว่าก่อนที่แม่จะหายเนี่ย
แม่กับพ่อทะเลาะกันเรื่องเงินว่าแม่ขโมยเงินพ่อแล้วพ่อจับได้
แล้วแม่ก็หายหายไปเลย อ่าอ่าส่วนหนึ่งเรื่องเงิน
ส่วนที่สองคือเรื่องของจับโกนหัวจากเรื่องความเชื่อความศรัทธา
ในเรื่องรัฐธิหรือศาสนาไม่ทราบเดี๋ยวเรามาคุยกัน
เรื่องทะเลาะกันอยู่เป็นประจำมีไหมคะ น่าจะมีนะคะ
ทำร้ายร่างกายกันเคยไหมเท่าที่เรารู้ แต่มาบ้านไม่ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเล่า ไม่เคยค่ะ เคยเห็นรอยฟกช้ำดำเขียว เรื่องมือที่สาม
ไม่ไม่น่าจะมี นะคะ ไม่รู้อันนี้เราไม่รู้ อะเดี๋ยวมาไล่เรียงกันใหม่
เดี๋ยวกลับมาคุยกับทนายรณรงค์นะคะว่าเอาเท่าที่ตอนนี้เนี่ยเหมือนกับกับ
กลับมาเพื่อตามความคืบหน้าคดีกันใหม่ตอนนี้ให้น้ำหนักไปที่ไหน
และเชื่อหรือไม่ว่าคนที่น่าสงสัยที่สุดยังเป็นอดีตสามีคนนี้สักครู่ค่ะ

ที่เคยเกิดขึ้นกับตัวของซีม่อนเบตันที่ว่านี้เนี่ยนะคะ
ซึ่งตอนนี้อยู่ในเรือนจำเนี่ยนะคะคือตั้งแต่ปีสี่สองเนี่ย
โดนคดีฆ่าหันศพ นะคะแต่ว่าไม่ถึงเขาแต่ว่าที่เข้าคุกเนี่ย ครับ
คืออยู่ระหว่างการดำเนินคดี ใช่ไหมคะแล้วก็มาโดนอีกทีเนี่ย ใช่ครับ
ก็คือปีห้าเก้า นะคะซึ่งตอนนี้อยู่ในเรือนจำจากคดีนี้แหละ ครับ
ครับ นะคะแต่ว่าจากคดีเมื่อปลายปีห้าเก้าเนี่ย เท่าที่อ่านข่าวมันเป็นเรื่องชู้สาว
อ่านข่าวนะ มันเป็นเรื่องชู้สาวแต่ว่าคนที่เสียชีวิตจากการถูกฆ่าเมื่อปลายปีห้าเก้าเนี่ย ครับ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
เพราะว่าคนที่เหมือนกับอยู่ในข่าวเนี่ยเป็นอดีตแฟนซึ่งไม่ใช่คุณนันทิยาเนี่ยนะคะ
อดีตแฟนของซีม่อนเนี่ยก็บอกว่าเธอไม่ไม่รู้ซะด้วยซ้ำว่าทำอาชีพอะไร ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เรื่องมือที่สามที่เกี่ยวข้องกับเธอแน่นอน อ่าทนายทนายรณรงค์ ครับ
คงมีธุรกิจที่ปิดบังแล้วก็เปิดเผยไม่ได้นั่นแหละครับ จริงจริงลูกเขยคนนี้ทำอาชีพอะไรคุณพ่อ
ไม่รู้เลย ไม่เล่า ลูกสาวเล่าให้ฟังว่าไงบ้าง อืมไม่ได้ซักไซ้เหรอ?
ไม่ได้ถามเลยว่าทำอาชีพอะไร จนมีลูกก็ไม่ได้ถาม โอ้จน เอาทำไมล่ะ
ก็ไม่รู้ไปยุ่งเรื่องส่วนตัว เอาไม่อยากรู้เหรอว่าลูกสาวเราไปอยู่กับใครนะ
เขาทำมาหากินอะไรมั่นคงไหมเอาเหรอคะ จริงๆเขาสนิทกับพ่อแม่ไหม ถามว่าไม่พูด
สนิทหมด ไม่เล่า ไม่เล่าเหรอ เวลาพ่อถามเขาเขาจะทำยังไง
เขาไม่ถามผมก็ไม่ถาม มีแต่ เขามาเล่าบอกว่าจะเขาจะไปประเทศเขาเมื่อไหร่เอาเอาไม่ ถาม อ่า
กลับมาเมื่อไหร่มาตอนไหนมันบอกหมดอย่างนี้แล้วไปเอาเงินเขาส่งเงินแม่เท่าไหร่บอกหมด
แต่ว่าเรื่องไปทำอะไรไม่เคยบอกทำงานอะไรก็ไม่บอก ขออภัยนะคะละลาบละล้วง
ตอนที่ลูกสาวอยู่กับสามีคนนี้เนี่ย เงินเยอะไหม?
ไม่เคยเห็นเงิน มีใช้จ่ายสะดวกสบายไหม อ่าอ่า แต่แต่งตัวดี แต่ไม่เคยเห็นเงิน
ไม่เคยเอาเงินแม่พ่อเพราะเอาลูกมาให้เลี้ยงก็ไม่ไม่ให้ตังค์ อ่า
ไม่เคยเอาสองสามห้า สนิทกับคุณยุพาพัฒน์ไหมคะพี่คนนี้
ก็สนิทกันค่ะ ไม่เล่า อ่าคุณพี่เล่าอะไรให้ฟังบ้าง เราถามไหม
ก็ไม่ถามเหมือนกัน ครอบครัวไม่มีใครรู้เรื่องของซีม่อนเลยเหรอ?
ไม่รู้เรื่องก็แค่ถามว่าเขาก็แค่เล่าเหมือนที่พ่อเล่า
เขาก็เล่าพ่อก็เหมือนเล่าให้เราฟัง เล่าแบบเนี้ย ลูกสาวเล่า
ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปเมืองนอกนะ อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เดี๋ยวจะไปนู่นไปนี่ยืมตังค์หน่อยอย่างเงี้ย
แต่เราไม่เคยรู้เลยว่าคนนี้ผู้ชายคนนี้ทำอาชีพอะไร ไม่รู้
มาหากินอะไร รู้จักนิสัยใจคอไหมคะเขาเคยเล่าให้ฟังไหม ไม่รู้
นิสัยใจคอเป็นยังไงผู้ชายคนนี้ ไม่เคย ไม่ ไม่เคยเล่า ไม่เคยอีก
เจอกันกี่ครั้งผู้ชายคนนี้ ผมสามครั้ง สามครั้งสามครั้งนี่คือ
ยี่สิบปีเนี่ยเจอสามครั้ง อ่า เราล่ะเราเคยออกไปนัดเจอกินข้าว
มีพี่สาวมีแฟนพี่มีไหมคะ เจอหลายครั้งไหม มีค่ะ ครั้งเดียวค่ะ
อ้าวคุณพ่อเจอเยอะกว่าอีกเนอะ เจอเจอไปไปเที่ยวด้วยกันครั้งหนึ่ง
ครั้งที่ว่าเอาลูกไปส่งที่ไปอิสราเอลแล้วก็ไปเจอในคุกหนึ่งครั้ง
แล้วก็ไปเจอสารอีกครั้งสามครั้ง อ้าวอูนี่ละนับเรื่องตอนเข้ากระบวนการด้วยเหรอ?
สามครั้ง น้อยมาก แสดงว่าเจอน้อยมาก บุคลิกเท่าที่เราเห็น
เขาเป็นคนแบบไหนคะ เขาเป็นคนเงียบเงียบขึมอะค่ะ
ไม่ใช่ว่าพูดไทยไม่ได้เนอะเมื่อกี้บอกพูดได้ อ่า เงียบ
ไม่ค่อยพูด แววตาเป็นไง ไม่พูด ซึมซึม บอกไม่ถูกอะ
แล้วแล้วลูกชายลูกชายหลานหลานนิสัยใจคอเป็นล่าเริง
อ่าก็ตามวัยเขาไหม ตามวัยใช่ไหมคะ ตามวัย
มีเครียดเงียบไม่เครียดหลบมุมอยู่ในอยู่ในนั้น
สถานพินิจก็ต่อยเตยก็เล่นกับเขาเล่นเด็กใหม่
ก็คือไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้เมื่อสักครู่นี้ที่บอกเนี่ยนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร
คือเรื่องชู้สาวเอาอีกทีนะไล่ทีละเรื่องเลยนะเรื่องชู้สาวน่าจะใช่ไหม
ถ้าคนนี้เป็นคนทำจริงชู้สาวน่าจะเป็นเรื่องนี้ไหม
ไม่ใช่เพราะมันห่างกันตั้งปีกว่าถ้าชู้สาวมันต้องพร้อมๆกันอีกครับ
นายตำรวจคนนั้นใช่ป่ะ อันนี้มันก่อน อืมอืม
เป็นปี อืม เรื่องทะเลาะกันตามปกติทำร้ายร่างกาย
เคยมีบาดแผลให้เห็นไหม ไม่เคยเลย ไม่เคย ไม่เคยเห็นนะคะ
พี่สาวเคยบ่นเครียดไหมคะตอนที่ใช้ชีวิตอยู่กับผู้ชายคนนี้
ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยเลย พี่สาวเคยซึมดูคิดมากอะไรไหม
ไม่เลยคนคนนี้ไม่มีเลย เรื่องเงินทองพี่สาวเคยมีปัญหาเรื่องเงินทองไหม
มีก็มาแต่ผม อ่า เขาไม่มีก็ต้องบอกพ่อพ่อตังค์สามพัน อ่า
มาเอาบ่อยไหม บ่อยแต่เยอะแต่ละครั้งเยอะไหม บ่อยแต่ไม่เคยใช้
มันก็ประมาณสองพันสามพัน นั่นแหละ เป็นหลักพัน อ่ามันเป็นหลักพัน
แต่ไม่มีหลังมือ อืม เรื่อง มันอักออกเทาๆหน่อยนะ
เพราะเราไม่รู้เลยเขาทำอาชีพอะไรคนที่เหมือนกับเป็นอีกพยานอีกคนนึงเนี่ย
ครับ ก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้ทำอาชีพอะไร เออคือเราพอจะรู้ไหมคะ
ว่าสองคนนี้ตอนที่แบบเป็นใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยทำมาหากิน
หาเงินหาทองมาจากอะไร ไม่รู้หนูไม่รู้เลยค่ะ ตอนแรกก็
ตอนแรกที่ว่าไปอยู่ต่อข้าวสารนะไปทำซื้อรถเข็น
เขาเจอกันที่ต่อข้าวสารด้วยใช่ไหม แล้วซื้อรถเข็นไปขายต่อข้าวสาร
เปิดร้านอาหารอยู่ที่ตรอกข้าวสาร ก่อนที่จะฆ่าเขานะ อ่า อ่า
ก่อนที่จะฆ่าเมืองกาญผมได้ข่าวอยู่ ซื้อ รถเข็น ไปอะ อ่า ก่อนที่จะ ก่อเหตุ ปีตอนปีสี่สองอะนะ อ่า
สี่ประมาณก่อนที่จะท้องอะ นะไปขาย มีรถเข็น อ่า
ซื้อรถเข็นอันหนึ่งแล้วก็มีแบตเตอลงแบตเตอรี่
พอไปติดคุกก็ต้องเข็นรถมาไว้ที่บ้าน นั่นแหละก็เลิกขาย อ่า อ่า
ครั้งนั้นน่ะ มาถึงเรื่องลัทธิหรือว่าศาสนาเดียไม่แน่ใจอะ
ออภัยถ้าเรียกไม่ถูกนะคะคือที่บอกว่าซีม่อน โกนหัวคุณนันทิยาเนี่ย
คือคุณนันทิยาสมัครใจหรือโดนจับโกน ไม่รู้ ผมไม่ได้บอก เขาไม่ได้บอก ไม่ได้บอก
เวียง แล้วก็บอกว่าจะเข้าศาสนา เราว่าแค่ถามเพราะว่า หลานหลานเห็นหลานถามว่า
อ้าวพี่ออยโกนหัวทำไมเขาก็บอกว่าอ๋อจะเข้าศาสนา ออยคือคุณนันทิยา
ใช่ค่ะ คือโกนโกนแบบคิ้วคิ้วออกไหม คิ้วไม่ ไม่โกน
ไม่ได้โกน ใช่ คือเฉพาะโกนหัว ตอนนั้นมีหลานยังตอนนั้นมีลูก
ยัง มี แล้ว เพิ่งโกน ก่อน ที่เขาจะ หายไปเนี่ยค่ะ นี่ไง ลูกมีแล้วเพิ่งโกนเมื่อ ก่อน ก่อนตายเนี่ย อ๋อเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เพิ่งก่อนจะหายไป ตอนที่โกนเนี่ยเดี๋ยวนะตก

เขาดูจากครอบครัวผมอยากศกนะคะ
แต่ถ้าเป็นผมเหมือนกับอะไรผมตรง

ดูแล้วเขาไม่ได้รู้สึกทุกข์ร้อนใจอะไรที่

คือตอนที่เขามาบ้านเราทุกครั้งเนี่ย

ตอนที่เขามาบ้านทุกครั้งมาเจอพ่อเจอแม่เจอพี่น้องเนี่ยนะคะ

เคยมาครั้งหนึ่งที่ไปเจอหลาน

แต่หลานเขาบอกเขาเห็นว่าพี่ออยมาบ้าน

เขาก็ถามว่าอ้าวพี่ออยทำไมผมโกนผม
เขาก็ตอบหลานไปว่าเขาจะไปเข้าศาสนา
ซึ่งไม่ได้มีความรู้สึกเหมือนกับทุกข์ร้อนใจอะไร

ปกติเขาเป็นคนปกติ แล้วหลังจากนั้นนะคะเอ่อเวลามาบ้านเจอพ่อเจอคุณยุพาพัฒน์เนี่ย
มาแบบใส่วิก อะ มีคนเห็น จะโกนหัวคนเดียวเนี่ยนะหลังจากนั้นไม่ มาแล้ว ไม่ไม่มาเลย อันนั้นน่าจะเป็นครั้ง ใช่ ใช่ ค่ะแล้ว ก็ อ่าน่าไม่มา เลย ตั้ง ก็หายไปเลย ตอนนั้นเนี่ยห่างจากตอนวัน
ที่หายตัวไปนานแค่ไหน นั่นไม่แน่ใจนะคะ
น่าจะ เดือนเมษาหรือพฤษภาเนี่ยค่ะ

เพราะว่ารู้สึกไปหาแม่ยังมีผมอยู่เลยเดือนเมษา
ทนายรณรงค์คิดว่าน้ำหนักมันไปเรื่องไหนคะ?
ก็นี่แหละครับเนี่ยคงจะเรื่องทะเลาะกันแล้วก็พลั้งมือฆ่า

เห็นไม่ตรงยังไง

คงจะไปรู้รู้ธุรกิจอะไรซึ่งลึกกว่าเอามาพูด

ใช่เพราะว่าเขาไม่มีอาชีพ
นี่อีกน้ำหนักหนึ่งอันนั้นน้ำหนักที่สอง
เอางี้เท่าที่ทนายรณรงค์เห็นทุกอย่างนะคะ

แล้วก็ไม่ต้องการให้พูดเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ

อย่างที่สามก็คือเขาคบกับใครหรือเปล่าช่วงเวลาที่หายตัวไป
ซึ่งยังไม่ได้มีการสอบสวนสืบสวนเรื่องนี้

หมายถึงว่ามันไม่ได้ไปทางไหนแบบจนฉีกมากจนเราให้น้ำหนักไปด้านเดียวไม่ใช่

ยังไม่ทิ้งอะไรเลยตอนนี้ยังไม่สามารถปักใจอะไรเลยนะ

แต่ที่เหมือนกับน้ำหนักมันไปทั้งหมดแล้วคือน่าจะเกี่ยวกับสามีแน่นอน

ถ้าไม่เกี่ยวมันต้องให้เบาะแสกับเราไปหาลูกสาวเข้ามาคืน

ตามข่าวเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคือมันมีหลักฐานอยู่หลายชิ้นเหมือนกัน
แม้กระทั่งหลานเนี่ยเป็นคนบอกด้วยซ้ำไปว่าให้ไปดูอะไร
ให้ไปตรวจสอบอะไรอะไรที่ต้องเข้ารหัสก็บอกด้วยซ้ำไป
คำถามคือว่าจากหลักฐานทั้งหมดมีอะไรที่จะบอกได้บ้างว่าคุณนันทิยาหายไปไหน
หรือแม้กระทั่งยังอยู่หรือเปล่าสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะจากหลักฐานเนี่ยไม่ใช่ไม่มีนะ

กล้องวงจรปิดมันสำคัญยังไงทนายรณรงค์

เขาเดินออกจากบ้านครั้งสุดท้ายวันไหนกันแน่
กล้องวงจรปิดคือกล้องวงจรปิดของบ้านเช่า

ก็คือบ้านบางกรวยที่เราไปตามแล้วสุดท้ายเขาหนีไปนะ
ที่บอกลูกสาวเราโดนจับอยู่ลาวนะ
ซึ่งกล้องวงจรปิดที่ว่านี้อยู่ที่ใครคะตอนนี้
มันอยู่ในโน้ตบุ๊กที่ทางตำรวจยึดไป

เขาบอกกับทางญาติว่าให้ไปดูในนั้น
ทุกอย่างที่อยากรู้ว่าอยู่ในนั้น

แต่มันก็ไม่รู้ว่าประสานงานกันยังไง
ทุกวันนี้ยังไม่ได้เปิดดูข้างในเลย
ที่บันทึกไว้ในคอมพิวเตอร์ตัวนี้นี่คืออยู่กองปราบเหรอคะ?

ก็ต้องขอไปครับต้องขอไป
แปลว่าถ้ากองปราบจะขอเปิดก็คือมันไม่ได้ยากใช่ไหมคะ
ก็ไม่ได้มันไม่น่าจะยากนะแล้วก็ไม่รู้ว่ามีสำเนาไว้หรือเปล่า
กำลังเช็คอยู่ว่ามีสำเนาหรือเปล่าตอนนี้ อ่า
คุณยุภาพัฒน์ค่ะกล้องวงจรปิดที่ว่าเนี่ยตอนหลานเนี่ยบอกใครรหัสเนี่ยหลานบอกผ่านใครมา
น่าจะบอกพ่อวันที่ไปศาลนะคะ บอกผมถามเอง ผมถามว่าแม่หายไปไหนอะว่ายังไง
บอกว่าอ๋อแม่เขา ผมไม่รู้แม่เขาจากดูเรื่องต้องไปดูในคอม อ่า
เพราะว่ามันมีกล้องแล้วก็บอกบอกผมผมจำได้เนี่ยบอกให้เปิด
มันมีปุ่มสีชมพู กดแล้วภาพมันจะออก อ่าทีนี้ผมก็ไปบอก อ่า อ่า
ตำรวจที่เขาพาไปบอกว่าให้ให้ไปเอาคอมตำรวจเขาบอก
มันเป็นภาษายิวแล้วจะไปเปิดดูก็อ่านอ๋อรู้เรื่องเหรอ ใช่ไหม อ๋ออ๋อ
ลูกลูกหลานบอกที่ที่ก็โดนจับอยู่ เหรอรหัสมันไม่ใช่แบบตัวเลขตัว
ไม่ไม่ต้องบอกว่ากดตัวสีชมพูแล้วจะเป็นภาพออกมาบอก ในคอม
นะ นะฮะแล้วเขาบอกว่าถ้าประกันผมออกไปผมจะไปเอามาออกมา
ให้ตอนนั้นบอกประกันสามหมื่น บอกประกันผมหน่อยประกันผมหน่อย
ผมกลัวหนีไง ผมก็เลยไม่ประกันมันบอกประกันหน่อยผมจะไปเอาคอมมา อ่า
แล้วจะมาเปิดให้ดู เท่าเท่าที่ฟังจากหลาน เท่าที่เท่าที่ฟังจากหลาน อ่า
คิดว่าหลานพูดจริงไหมอะแค่ นี้ก่อน พูด จริงแน่ พูดจริง ทำไมพูดพูด
ไม่ใช่เหมือนกับโทษนะคะขออภัยนะคือไม่ใช่เหมือนกับแบบ
เอา ตัวออกไปก่อน ไม่ใช่ พูด จริงแน่ เออ หรอก ไม่ใช่ เออ แล้วพูดจริงแน่
แล้ว ตอนนั้นดำเนินการแล้วมันถึงไหนอะพ่อ ก็เงียบ
เงียบเงียบแปลว่าอะไร ไม่ หมายถึงไป บอกใครเงียบก็คือไม่มีข่าวมีข่าว แล้วก็บอกกัน
บอกตำรวจ เขาก็เงียบ บอกบอก สารวัตรเอ็กซ์ด้วยเขาก็เงียบ บอก บอกตำรวจกอง ปราบ
บอกกองปราบใช่ไหมแล้วกองปราบ เขาก็เงียบแล้วเฉย
เปิดไม่ได้กับเงียบไม่เหมือนกันนะเขาเงียบหายไปหรือ เขา หายเงียบ หายเลย
ไม่เปิดไม่เปิดไม่ไม่ทำอะไรไม่โทรมา ไม่โทรมาว่าเครื่องในคอมใน
เขาไม่ได้ไปดู พ่อสงสัยไหมตอนที่หลานชายบอกว่ามีภาพอยู่ในกล้องวงจรปิดน่ะ
เหมือนกับหลานรู้อะไรมากกว่านั้นไหม แต่เขาบอกแค่นั้นเหรอ ก็ต้องรู้
เขาบอกว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยถ้าอยากตาอยากรู้ให้ตำรวจเขาไปเปิดในกล้อง
แล้วกล้องจะเห็นหมด ได้ เขาพูดภาษาไทยได้ใช่ไหมคะ อ่า
แต่คนอื่นไปพูดเขาบอกพูดไม่เป็น อันนี้นี่ทั้งหลานด้วยแล้วก็สามีคุณนันทิยาด้วยเหรอ?
ได้ใช่ คล่องแต่ ว่าถ้าใครไปต้องหาล่าม คือทั้งสองคนนี้พูดภาษาไทยคล่อง อ่า
แต่จริงๆพูดได้ โอ้โหทางยังไม่ได้พูดได้ผมไปหาผมยังบอกผมเลยบอกว่าผมไม่ได้ฆ่านะ อืม
ผมรักผมจะตายเมีย ตกลงกล้องวงจรปิดนอกเหนือจากกล้องวงจรปิดมีอะไรอีกไหม
ทนายรณรงค์ที่ตอนนี้จะมีอยู่ในมือใช้ได้อะ คือมันมีแค่นี้
ก็ต้องไปแกะมาก่อนว่ามันมีหรือเปล่า หรือมันหายไปแล้ว อ่า
ก็ต้องแกะมาดูอะ จะได้รู้ว่ามีเบาะแสไหมถ้ามันมีก็จะได้รู้ว่า
น่าจะอยู่ตรงไหน เอางี้ตอนนี้พอกลับมาอีกครั้งเนี่ย
เขามาร้องที่ทนายรณรงค์เนี่ยทนายรณรงค์วางแผนว่าทำไงต้องต้องต้องทำอะไรก่อนไปหาใครก่อนเอาไงคะ ก็เดี๋ยวคงไม่นานเนี่ยคงได้
ไปร้องท่านศรีวราให้ท่านช่วยอะครับ อ๋อ อ๋ออาจจะไปร้องท่านศรีวรานะอ่าไปร้องท่านศรีวราแล้วคือเราเราจะไม่ไปไม่ไปถามแล้วใช่ไหมว่าตกลงกองปราบได้รหัส ก็ต้อง ก็ต้องไปหาคนเก่งๆอะครับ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
ตำรวจโทรมาตามเราเลยใช่ไหมให้ไปดูไม่มีนะคะ
เขาเช็คมาหมดแล้วไม่มีไม่ตรง
ไม่มีเข้าโรงพยาบาลไม่มีประวัติคนหาย

มีแค่สัญญาโทรศัพท์ตัดไปแค่เท่านั้นเอง

มันเกิน มันเกินระยะเวลาที่จะเก็บได้

คือถ้าเก็บไว้นานอย่างตอนคดีแม่น้องพลอย
คือเก็บไว้ตั้งแต่ ถ้าพ่อเข้าไปตามตั้งแต่ที่หายแรกๆอะ

ทนายรณรงค์คิดว่าคดีนี้เท่าที่เราดูจาก
จริงแล้วตามคนหายมาหลายคดีนะคะ

เขาดูเหมือนฉลาดแต่เขาก็ไม่ได้ฉลาดนะ
ยังไงเออคุณดูเขาแล้วคุณมองยังไงคะ
คือเขาก็ไม่ได้เอาศพไปซ่อนอะไรที่มันเป็นเรื่องยากมาก

ให้เห็นเด่นชัดว่าโบกไว้ตรงไหนด้วยซ้ำ
อันนี้มันอาจจะอยู่ที่ที่เรามองเห็นก็ได้
ที่บ้านนั้นเนี่ยตอนที่ไปค้นไปตรวจเนี่ยไม่เจอ

เขาขุดนิดเดียวเจอเลย

เห็นบอกมีอะไรไปขอเครื่องจากมเกษตรอะไรมาด้วย

ตำรวจเป็นคนเอาเครื่องนั้นไปตรวจ

เอาไปขุดด้วยขุดน้อยเดียวขุด เอางี้เอางี้

แล้วก็เสาร์อาทิตย์ไม่แน่ใจมีความคืบหน้าแค่ไหนนะคะ

ช่วยกันตามเชื่อว่าสื่ออื่นจะช่วยกันตามด้วยแหละ นะคะวันนี้ขอบคุณทนายรณรงค์แล้วก็ทางครอบครัวนะคะ ครับ
เดี๋ยวช่วยกันต่อขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะหมดเวลากับรายการถามตรงๆนะคะ สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวตามกันต่อกับไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะวันนี้ลาไปก่อนวันจันทร์ทุ่มตรงเจอกัน